คือมันเป็นโรงสีที่ผลิตซิลิโคนเถื่อน
ซิลิโคนเสริมจมูกเสริมหน้าผากเสริมคาง
มูกเอยหน้าผากเอยคางเอยเนี่ยคือมันเมื่อก่อนหลักหมื่น
เดี๋ยวนี้หลักพันก็มีแล้วนะคะมีเป็นโปรโมชั่นบ้างอะไรบ้างถูกไหม
มีหลักพันมีหลักหมื่นต้นไปจนถึงห้าหมื่นหลักแสนก็มีเหมือนกัน
คุณผู้ชมต้องตรวจสอบดีดีนะเพราะว่าต้นทุนเนี่ยที่เขาไปทลายกันมา
ซิลิโคนชิ้นหนึ่งอะหกสิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาทราคาวิ่งอยู่แค่นี้ค่ะ

ใช่ไงคะและคำว่าซิลิโคนเถื่อนในที่นี้แปลว่าอะไร
แปลว่าไม่ได้มาตรฐานนะคะ ลองนึกภาพถ้าเกิดเป็นพลาสติกธรรมดา
ยัดเข้าไปในร่างกายเราโอกาสอักเสบโอกาสเน่า
โอกาสมีปัญหามันสูงมากนะคะ
แสดงว่าบางที่ที่เขาทำถูกถูก ใช่
มันอาจจะมาจากต้นทุนถูกเหล่านี้หรือเปล่า
ใช่เป็นไปได้สูงมากเพราะว่านี่คือมีหลายคลินิกเลย
ย่านกรุงเทพปริมณฑลมีกรุงเทพปฐุมธานีนนทบุรีและสมุทรปราการ
ใครไปทำศัลยกรรมย่านแบบจังหวัดนี้นี้หรือแถวนี้ตรวจสอบให้ดีนะคะ คือ เพราะตำรวจ เขาเขาไปยึดได้หมดใช่ไหมเรื่องของสถานที่ที่ส่งไปหรือว่ามาซื้ออย่างเงี้ยหรอ ยึดได้หมดขยาย
ไปถึงคลินิกที่รับซื้อแล้วก็สั่งของจากโรงงานนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการออกมาเปิดเผยรายชื่อคลินิก
คลินิกที่สั่งซิลิโคนจากโรงศรีนี้ด้วย

เพราะเขาต้องให้ลูกค้าไปตรวจสอบแล้วก็ต้องไปเอาผิดเอาจริงนะ

ถือว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้มาตรฐานเลย
เรื่องราวนี้เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบธันวาคมปีที่แล้วแล้วนะคะ
ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ออย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์
เอาหมายค้นศาลจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ไปตรวจค้นโรงศรีร้างในตำบลวังว่าอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะที่นี่เนี่ยเป็นฐานลักลอบผลิตซิลิโคนศัลยกรรมเสริมจมูกและหน้าผาก

มูลค่าความเสียหายสามล้านห้าแสนบาท
ดำเนินคดีกับผู้ผลิตก็คือนางสาวนัทประพัฒน์หรือว่าน้ำตาลนะคะ
ข้อหาคือผลิตเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาตและผลิตเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับใบรับแจ้งรายการรายละเอียด
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกทำมาสองปีแล้ว
พอเจ้าหน้าที่ขยายผลสืบสวนไปเนี่ยอุ้ยมีรายชื่อลูกค้าซิลิโคนจากโรงสีข้าวประมาณ สามสิบ กว่าแห่ง
รายการสั่งซื้อตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยนะคะ
วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้กำกับการกองกำกับการสี่
กองบังคับการปราบปรามก็คือปคบแล้วก็อธิบดี
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพของอย. ร่วมกันแถลงผลจับกุมบอกว่า
ไปทลายเครือข่ายคลินิกรายใหญ่ยึดซิลิโคนศัลยกรรมเสริมความงามเถื่อนมาได้เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ชิ้น
มูลค่าความเสียหายเกือบสามล้านนะคะ
ตรวจสอบคลินิกศัลยกรรมในพื้นที่งามวงวานนนทบุรีค่ะ
ผู้บริหารยอมรับด้วยว่าเอามาจากโรงสีเถื่อนนี้จริง
แล้วก็ถูกส่งกระจายให้กับสาขาต่างทั่วประเทศ
เพราะว่าแต่ละคลินิกบางทีมีหลายสาขามีหลายพื้นที่

เจ้าหน้าที่มีการบุคคลคลินิกสาขาย่อยในพื้นที่งามวงวานนี่แหละค่ะ
สาขาย่อยอยู่ที่ไหนบ้างที่ระยองที่ขอนแก่นที่อุดรธานี

ทั้งที่จมูกแล้วก็หน้าผากด้วยก็ยึดมาหมดเลย
เบื้องต้นตรวจค้นไปเจ็ดจุดแล้วยึดซิลิโคนจมูกมาได้เนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันกว่าชิ้น
ซิลิโคนหน้าผาก สองพันเจ็ดร้อย กว่าชิ้น ซิลิโคนคาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าชิ้น
อย่างที่บอกว่าต้นทุนการผลิตซิลิโคนนะคะ ชิ้นละแค่ หกสิบถึงแปดสิบ บาทเท่านั้น
แล้วพอได้ต้นทุนซิลิโคนเหล่านี้ไปเนี่ย
เขาก็จะเอาไปขายคอร์สผ่าตัดศัลยกรรมในราคา สี่พันเก้าร้อยถึงห้าหมื่น บาท
ใครทำไปแล้วในราคาเท่านี้ไปตรวจสอบนะคะ
ผู้บริหารคลินิกศัลยกรรมเนี่ยเขาบอกว่ามีการผ่าตัดศัลยกรรม
โดยใช้ซิลิโคนเถื่อนนี้ไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
เป็นเสริมจมูก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าราย คาง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย
และเสริมจมูกกับคางพร้อมกันอีก สามสิบเอ็ด ราย
เบื้องต้นมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็เตรียมที่จะเปิดเผยรายชื่อคลินิกที่มีอยู่ในมือทั้งหมดทุกคลินิก

เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้ไปตรวจสอบแล้วดำเนินคดีกับเจ้าของกิจการนะคะ
วันนี้เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่คลินิกศัลยกรรมชื่อดังที่นนทบุรี
ไปคุยกับผู้บริหารและคุณหมอศัลยกรรมนะคะ
ต้องบอกว่าคลินิกนี้เนี่ยเขาได้มาตรฐาน
เขาบอกว่าเขาใช้ซิลิโคนนำเข้าจากต่างประเทศ
มาตรฐานสาธารณสุขมีแพทย์ศัลยกรรมที่มีใบอนุญาตจากแพทยสภา
ซึ่งเขายอมรับเลยว่าโอ้โหข่าวนี้สร้างความเป็นกังวลให้กับผู้ใช้บริการมาก
เพราะเจ้าหน้าที่ไม่เปิดเผยรายชื่อคลินิกว่า
มีคลินิกไหนบ้างที่ใช้ซิลิโคนเถื่อนนี้
เพราะฉะนั้นคือลูกค้าเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ไม่กล้าไปทำเลยค่ะ

อันที่เป็นโค้งเนี่ยคือที่คาง
แต่ไอ้ที่แอบทำที่ใช้โรงสีร้างเป็นแหล่งผลิตเนี่ย
อันนี้คือเอาแบบถูกไม่ผ่านออย.

เขาบอกว่าอยากฝากถึงผู้ประกอบการทุกรายเลยว่า

และทุกอย่างมันต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์จริง
ความเป็นความตายมันคือเรื่องของสุขภาพคือเรื่องของชีวิต พี่เวฟอะ
ตัดปัญหาเลยนะ พี่เวฟเป็นเจ้าของธุรกิจแต่พี่เวฟไม่สั่งซิลิโคน หรืออะไรก็ได้พวกโบท็อกซ์พวกฟิลเลอร์อะไรเงี้ยพี่เวฟไม่สั่งเอง พี่เวฟให้หมอสั่งค่ะ เพราะหมอเขามีใบอนุญาต
เป็นหมอจริงๆสั่งจริงๆซิลิโคนพี่เวฟบอกเลยว่าหมอที่นี่มีทั้งหมดห้าคน หมอสั่งซิลิโคนเองเลยค่ะแล้วถือมาแล้วทำลูกค้าไปเลยจบ พี่เวฟเองเป็นเจ้าของไม่ซื้อค่ะ
เลยไม่ซื้อเพราะอะไรเราเป็นนักธุรกิจเราไม่ได้เป็นหมอ

คุณซื้อของแท้คุณก็ได้ใช้ของแท้

ซิลิโคนที่ใช้ในการศัลยกรรมมันมีทั้งหมดสามเกรด
เป็นซิลิโคนที่ไม่มีโทษต่อร่างกาย
ถ้าได้รับการดูแลที่ดีขั้นตอนการศัลยกรรมเป็นไปตามมาตรฐาน

รวมไปถึงการดูแลตัวเองของคนไข้หลังทำศัลยกรรมด้วย
ซึ่งตอนนี้ถ้าใครกำลังกังวลว่าเอ๊ะฉันโดนไปแล้วหรือยัง
หรือใครที่กำลังเล็งว่าแล้วฉันอยากจะทำฉันควรจะต้องทำยังไง

ดังนั้นหมอแนะนำแบบนี้ครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจหรือกังวลนะครับ
ถ้าเกิดว่าใส่ซิลิโคนไปแล้ว มันมีอาการผิดปกติ เช่นบวมแดงหรืออักเสบนี่ครับ
ก็หมอแนะนำว่าควรถอดพักให้ไวที่สุดครับ
แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่มีอาการ
กรณีที่สองคือไม่มีอาการแต่กังวลใจครับ
ถอดพักได้ครับอันนี้ ถอดพักเพื่อความสบายใจได้ครับ
แล้วก็กรณีที่สาม ก็ยังไม่ค่อยรู้สึกกังวลเท่าไหร่
แล้วก็ไม่มีอาการอะไรครับ ก็อาจจะสังเกตอาการก่อนก็ได้ครับ
ซึ่งซิลิโคนที่ถูกพูดถึงที่ว่าเป็นซิลิโคนเถื่อนนี้
แน่นอนว่ามันต้องเป็นคนละเกรดกับที่เอามาใช้กับร่างกายแน่
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าอยากจะทำจมูกทำคางทำหน้าผาก
คุณต้องตรวจสอบดีเช็คแหล่งที่มา
เอาจริงนะในฐานะลูกค้าเรามีสิทธิ์นะคะ
ขอดูใบรับรองเกรดของซิลิโคนจากคลินิกก็ได้
อันนี้ทำได้นะคะแล้วก็ต้องทำด้วย